มาดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเช้าที่อำภาวาจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
มีสาวอำภาวาเขาบอกว่าทนไม่ไหวจริง
แฟนเก่าเลิกกันไปแล้วแต่ก็ยังตามมาราวีไม่ยอมเลิกราสักที
ครั้งนี้ทนไม่ไหวคว้าปืนมายิงใส่เลยค่ะ
ยิงใส่ไปสี่นัดโดนจุดสำคัญด้วยอะเขาเสียชีวิตเลยนะคะ
ทีนี้ทางครอบครัวของฝั่งผู้เสียชีวิตเขาก็เลยบอกว่าโอ้โห
ก็เข้าใจแหละว่าเขาตามง้อตามราวีอะนะ
แต่ถึงขั้นต้องยิงเขาให้ตายแบบนี้เลยเหรอ
ถ้าเขาตามมาหาถึงบ้านแล้วคุณไม่พอใจ
ทำไมยิงป้องกันยิงไปแค่นัดเดียวให้เขากลัว

แต่ว่าผู้หญิงคนนี้เขาก็ไม่ได้หนีไปไหนนะคะ
ก็ยืนรอมอบตัวกับตำรวจเนี่ยค่ะ
เมื่อเช้านี้เองค่ะตำรวจสพอำภาวาจังหวัดสมุทรสงคราม

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณหน้าวัดโคเกตอำเภออำภาวาค่ะ
ผู้เสียชีวิตคือนายเวียรพงศ์ศรีวังไพรอายุสามสิบหกปี
ถูกยิงด้วยปืนจุดสามแปดนะคะ
กระสุนเข้าลำตัวไปสองนัดเข้าคอไปนัดหนึ่ง
แล้วก็เข้าแขนขวาไปอีกหนึ่งนัด
คนยิงก็คือนางสาวสวนีดวงสกุลอายุสี่สิบ
หลังก่อเหตุนางสาวสวนีก็ถือปืนนี่นะคะ
นั่งรอเพื่อจะมอบตัวกับตำรวจแบบนี้นะคะ
ก็ถือปืนนั่งรออยู่แบบนี้เลยจนตำรวจไป

ไปคุยกับน้องสะพ้ายของนางสาวสวนีซึ่งเป็นคนก่อเหตุเนี่ยนะ
เขาบอกว่าคือนายวีรพงศ์ผู้ตาย
ก็เลิกรากับนางสาวสวนีไปสามเดือนแล้ว
สาเหตุที่เลิกก็เพราะว่านายวีรพงศ์ใจร้อนโผงผาง
ชอบทำร้ายทุบตีนางสาวสวนีเป็นประจำ
นางสาวสวนีทนไม่ไหวขอเลิก
พอขอเลิกปุ๊บ นายเวียรพงศ์ก็คอยตามตื้อตามง้อขอคืนดี
ตามง้ออยู่บ่อยอะค่ะ นางสาวสวนีไม่สนใจไม่ยอมคืนดีด้วย
้อเท่าไหร่ก็ไม่กลับไปดีด้วยนายเวียรพงศ์ก็เลยโมโห
ขับรถผ่านหน้าบ้านทีไรนายวิรพงศ์ตะโกนด่า
แล้วด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ชอบด่าในลักษณะที่ความหมายก็คือเหมือนกับต่อว่านางสวนีว่า
จ้องแต่จะมองหาผู้ชายคนใหม่อะไรแบบนี้ความหมายประมาณนี้แต่เป็นคำหยาบ
ในอดีตนางสาวสวนีเคยทำงานรับจ้างขับรถรับส่งนักเรียนค่ะ
แล้วเวลาที่นางสาวสวนีขับรถผ่านนายวิรพงศ์ก็จะตามด่า
ตามต่อว่าจนนางสาวสวนีไม่กล้าออกไปไหน
ไม่อยากให้เรื่องมันบานปลายด้วยก็เก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน

เมื่อเช้านี้นายวีรพงศ์ขี่รถจักรยานยนต์
มาซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้ง
ซึ่งอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับบ้านนะคะ

เห็นนางสาวสวนีเดินออกมาหน้าบ้าน
พอนายวีรพงศ์เห็น ข้ามถนนมาเลยมาหาเลย

ทำท่าเหมือนจะตบนางสาวสวนีด้วย
อันนี้เป็นข้อมูลจากทางฝั่งนางสาวสวนีนะคะ
เขาบอกว่านายวีรพงศ์ด่าแล้วก็จะตบเขาก่อน
ญาติญาติก็เห็นเหตุการณ์มาช่วยห้าม

ก็ยังฝ่าวงล้อมของญาติญาติที่พยายามจะห้าม

นางสาวสวนีวิ่งไปหยิบปืน
เป็นปืนของอดีตสามี
วางอยู่ในบ้านมาจ่อยิงใส่นายวีรพงศ์เลย
ยิงเข้าไปสี่นัดน่ะจนตายอยู่หน้าบ้านแบบนี้ค่ะ
เขาเคยคบกันค่ะแต่ว่าเขาเลิกกันแล้ว
แต่ผู้ชายเนี่ยเขาไม่ยอมเหมือนไม่ยอมเลิกอะค่ะ
เขาก็มาด่าอย่างนี้ตลอด
นานแล้วค่ะเป็นหลายเดือนแล้ว
บางทีเขาก็มาด่าแล้วเขาก็หายไปเป็นเดือนนึง

แล้วเนี่ยพักหลังเนี่ยหายไปเดือนไปเดือนหนึ่งเลยนะคะ
แล้วก็หลานก็ขายของหน้าบ้านอย่างนี้
ก็มาวิ่งผ่านก็ตะโกนด่า
เขาก็เคยไปแจ้งความแล้วเขาก็เคยทำสัญญาไก่เกลี่ยกันนะว่า

แต่ว่าคนที่ตายเขาไม่ยอมเซ็น
ทีมข่าวก็ไปคุยกับเพื่อนบ้านนะคะป้าหมอนค่ะ
หมอนบอกว่ารู้จักทั้งคู่ทั้งคนก่อเหตุทั้งผู้ตายอะ
นายวีรพงศ์จริงแล้วก็เป็นคนดี
เวลาเจอผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเวลาเจอป้าหมอนเองเนี่ย
ก็ยกมือไหว้ยิ้มแย้มทักทายตลอด
หมอนก็เลยแปลกใจเหมือนกันว่าเออนายวีรพงศ์ก็ดีกับทุกคนนะ
แต่ทำไมกับนางสาวสวนีที่เคยคบหากันอะ
ทำไมไม่ดีด้วยทำไมอารมณ์ร้ายใส่ทำไมทุบตีใส่
ในอดีตที่นายวีรพงศ์เคยถูกดำเนินคดี
ข้อหาพยายามฆ่าทุกคนในหมู่บ้านก็รู้นะคะ
นางสาวสวนีเองก็รู้นะคะ
ก็เลยคิดว่าสาเหตุที่นายวีรพงศ์เคยติดคุกเคยถูกดำเนินคดี
ไม่น่าจะใช่สาเหตุที่ทำให้นางสาวสวนีขอเลิก
เพราะว่าก่อนที่จะคบกันนางสาวสวนีก็รู้อยู่แล้ว
ว่านายวีรพงศ์เคยถูกดำเนินคดีเคยมีคดีติดตัว
คิดว่าที่เลิกกันเนี่ยน่าจะเป็นความใจร้อน
และการที่นายวีรพงศ์ชอบทำร้ายร่างกายมากกว่า
แต่มามาพอไม่พอใจก็ด่าแล้วก็ตีมันตีบ่อยบางทีหน้าตาบวม ทางครอบครัวของฝั่งนายวีรพงศ์ผู้เสียชีวิต

ก็ติดต่อขอรับศพนายเวียรพงศ์ที่โรงพยาบาลราชบุรี
นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดโคเกต
อำเภออำภาวาซึ่งก็อยู่ตรงกันข้าม
กับบ้านของนางสาวสวนีคนก่อเหตุนะคะ ครับ
นางสาวจันกลิ่นจิ๋วเป็นลูกพี่ลูกน้องของนายวีรพงศ์
บอกว่าข้อมูลที่ทางฝั่งนางสาวสวนีให้ข่าวนะ มันไม่ใช่แบบนั้นทั้งหมด
เห็นข่าวแล้วไม่สบายใจเลยแต่ก็ไม่อยากจะตอบโต้อะไร
เพราะพูดไปนายวีรพงศ์น้องชายก็ไม่ฟื้นกลับคืนมาอยู่ดี
การคบหากันเนี่ยนะระหว่างนายเวียรพงศ์กับนางสาวสวนี
ทางบ้านของฝั่งนายวีรพงศ์ไม่ค่อยได้รับรู้อะไรมากนัก
เชื่อว่านางสาวสวนีก็น่าจะทำอะไรบางอย่างที่ทำให้นายวีรพงศ์ไม่พอใจ
จนทำให้มีการด่าทอกันไปมาเพราะไม่เชื่อว่าจู่นายวีรพงศ์จะเดินไปด่าแบบนั้น
แล้วทั้งคู่ก็คบหากันเป็นปี เลิกกันไปสามเดือน
นายวีรพงศ์ก็ตามง้อดีมาโดยตลอด ก็ยอมรับว่านายวีรพงศ์ใจร้อน
ทางครอบครัวของนายวิรพงศ์บอกนะคะว่าก็ยอมรับแหละว่าใจร้อน
แต่นางสาวสวนีก็ร้อนไม่แพ้กัน
ก่อนหน้านี้นางสาวสวนีเคยขับรถเก๋งชนนายวีรพงศ์จนได้รับบาดเจ็บมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ
ลูกพี่ลูกน้องของนายวีรพงศ์บอกอะแต่ตอนนั้นไม่ได้ดำเนินคดี
เพราะนายวีรพงศ์ไม่อยากจะแจ้งความเอาผิดแฟนตัวเอง
ก็เชื่อว่านางสาวสวนีน่าจะไปต่อว่าอะไรนายวีรพงศ์นั่นแหละ
ไม่อย่างนั้นคงไม่แบบตามไปด่าหรือว่าอารวาสใส่กันแบบนี้
ติดใจในคำให้การของนางสาวสวนีด้วยนะคะ
อ้างว่ายิงปืนใส่นายวิรพงศ์เพราะป้องกันตัว
ทางครอบครัวของนายวีรพงศ์มองว่าถ้าป้องกันตัว
ทำไมต้องยิงตั้งสี่นัด แล้วทำไมยิงแบบจุดสำคัญเข้ากลางตัวเข้าคอแบบนี้นะคะ คือผู้หญิงอะเขาตัดขาดแต่ยังมีการเหมือน
พูดจาด่ากันอยู่ล่าสุดเนี้ยหลานชายเล่าให้ฟังว่าโทรมาด่าคนตายที่บ้านโทรศัพท์เข้ามาไม่ใช่คนตายโทรออกนะผู้หญิงโทรเข้ามาด่าแต่ไม่รู้เรื่องอะไร
แล้วก็ล่าสุดมีขับรถชน คือผู้หญิงขับรถชนผู้ชาย

ใช่แต่ก็ไม่ได้บาดเจ็บมากมายแล้วเขาก็แจ้งความกันหรือเปล่าก็ไม่รู้

เขาจะพยายามบอกว่าทางตัวพี่วีจะเป็นคนอารมณ์ร้อนและชอบทำร้ายเขา
ก็คือไอ้แบบนี้คือผู้หญิงเขารู้ว่าทำไมผู้ชายทำไมถึงต้องทำร้ายร่างกายเขา
เรื่องตรงนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวเขาแต่เราไม่พูด
แต่คือผู้หญิงเขารู้ว่าทำไมผู้ชายถึงต้องทำร้ายร่างกาย
เพราะว่าผู้ชายทนไม่ได้ แล้วก็รับไม่ได้
ก็เป็นข้อมูลจากสองฝั่งนะคะ
ทั้งทางฝั่งผู้ก่อเหตุกับทางฝั่งของผู้เสียชีวิต
แต่สุดท้ายก็เป็นความสูญเสียล่ะค่ะ
นายวีรพงศ์เนี่ยทางญาติก็ไปรับศพแล้ว
ประกอบพิธีทางศาสนาสวดพระอภิษฐรรมสามคืนนะคะ
ปนกิจวันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกเมษายน
ครอบครัวฝั่งนายวีรพงศ์บอกว่า
เหตุการณ์นี้ก็อโหสิกรรมให้กับทางฝั่งของผู้ก่อเหตุ
ไม่อยากจะให้ญาติทางฝั่งของผู้ก่อเหตุ

เรื่องการดำเนินคดีก็ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ